ฟุตบอลโตต้าไทยลีกกันบ้างครับนัดที่
คู่เอกเมืองทองยูเนเต็ดอันดับหกเปิดบ้านพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เก่าแล้วก็จ่าฝูงณขนาดนี้ครับ
นาทีเศษเมืองทองขึ้นนำครับเล่นในฟอร์มที่สุดยอดจริงๆนะครับ
เกมเมื่อวานโอบันซ็อกขึ้นมงครับ หนึ่งต่อศูนย์ จากนั้นนาทีสิบเอ็ดครับ
สกัดกันไม่ขาดนะครับ ไปเข้าทางของแดเล่ครับ
กับตัวยิงเข้าไป สองศูนย์ นำเร็วมาก
จังหวะเหยียดขาสกัดนะครับ แล้วดาเล่เนี่ยอยู่ตำแหน่งที่ดีครับ
กับตัวยิงไปเลยแล้วก็นาทีสี่สิบแปดครึ่งหลังครับ

ดาเล่ยกบอลให้กับเฮเบตตี้ครับหลอกหนึ่งจังหวะ
ยิงแบบเลือดเย็นเลยครับตามสไตล์ของเขา
มีผลงานในการเจอกับทีมเก่าที่เขาคุมอย่างบุรีรัมย์ดีมากนะครับ
ทั้งสมัยคุมเชียงรายแล้วก็เมืองทองณวันนี้ด้วยครับ
จากนั้นครับบุรีรำก็บุกอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ
ก่อนที่ได้ประตูปลอบใจนาทีที่สี่ของการทดเจ็บครับ
สุพนัทเหมือนตาครับลงมาเป็นสำรองแล้วก็ยิงตีไข่แตก

จบเกมเมืองทองชนะ สามต่อหนึ่ง เก็บเพิ่มเป็น สี่สิบ แต้มขึ้นมาอยู่ที่ ห้า
ส่วนบุรีรำนะครับมีสี่สิบแปดเท่าเดิม
ซึ่งหากว่าเชียงรายยูเนเต็ดชนะตราดวันนี้จะแซงบุรีรัมย์ขึ้นได้เป็นจ่าฝูงทันทีครับ
ผลในคู่อื่นราชบุรีเอาชนะชมบุรี สองศูนย์
การท่าเรือกับนครราชศรีมาครับ
แข่งไปสามนาทีฝนตกหนักครับ
ก็ผู้สินเนี่ยพักเกมมาหนึ่งชั่วโมงแข่งต่อไม่ไหวครับ

ส่วนสมุทรประการซิตี้เสมอกับแบงคอกยูเนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง

ก็เลื่อนชั้นในสามทีมนะครับตามโคต้า
และหากวันนี้โปรลิสเทโรทีระดับสองที่มีห้าสิบแต้ม

ส่วนความมันของฟุตซอลไทยลีกก็สนุกนะครับ
ซึ่งชมบุรีครับแข่งขันเอาชนะ
มภาคตะวันออกเฉียงเหนือไป แปดต่อสอง ครับ

อภิวัตรแจ่มเจริญนาวินรัตนวงศวรรค์
ปัญญารันภูวนาศคนละหนึ่งประตู
แล้วก็หมอภาคเนี่ยทำเข้าประตูตัวเองนะครับสองลูก
จากมนัสวีรัตนวิทย์แล้วก็อักขพลกล่อมเกลี้ยง
ส่วนเจ้าบ้านนั้นก็มาได้คืนครับจาก
วิกเตอร์อาคาซิโอแล้วก็อักกะพลกล่อมเกลี้ยงครับ
เพราะว่าท่าเรือเนี่ยก็เก็บชัยได้เหมือนกันครับซึ่งผลอีกสองคู่นะครับ
การท่าเรือเอาชนะนนทบุรีไป สี่ต่อหนึ่ง ครับ
นทบุรีก็ตกชั้นนะครับเป็นทีมแรกขณะที่การท่าเรือ ต้องการอีกสามแต้ม
จากสามเกมที่เหลือก็จะคว้าแชมป์ทันทีนะครับ
หมายความว่าสัปดาห์หน้าถ้าเกิดท่าเรือเก็บสามคะแนนก็ปิดฉากนะครับ

วันนี้ครับถ่ายแล้วสดนะครับทั้งสี่คู่
ไทยรัฐทีวีครับรับหน้าที่ในการยิงสดคู่ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ
กรมทางหลวงจะพบกับสุราธานีแล้วก็แอปพลิเคชันนะครับ
แล้วก็สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสิงห์สมุทรสาครเจอกับราชนาวี
รวมถึงศรีสะเกดฟุตซอลคลับจะพบกับธรรมศาสตร์ยังบลัดครับ